ทำไมบ้านทรงไทย๕หลังปลูกติดกันตั้งอยู่ที่บริเวณบริมธนตรงป่ามโมก
บางบานสายในตำบลผงเพงอำเภอป่าโมกที่อ่างทอง
เป็นบ้านไม้หมดเลยนะแล้วก็มีเสาปูนแต่ว่าทุกอย่างมันเป็นไม้นะครับ
เพลิงก็ลุกไหม้อย่างหนักนะฮะต้องใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมง
สุดท้ายก็ควบคุมเพลิงเอาไปได้
เพลิงไหม้บ้านทรงไทยทั้งหมดเนี่ยนะฮะสี่หลังมีหนึ่งหลังเนี่ยเหลือเพียง
เพลิงลุกไหม้เสียหายไปครึ่งหนึ่งที่หลังที่มันเป็นปูนนิดนึงเนี่ยนะฮะ
พังลงมาแล้วก็มีคนบาดเจ็บนะฮะโดยบ้านทั้งห้าหลังเนี่ยเป็นครอบครัวเดียวกัน
ทั้งหมดเขาอยู่กันสิบเจ็ดคนเป็นญาติพี่น้องกันหมดเลยนะฮะ
สมัยก่อนเราทราบกันดีว่าญาติพี่น้องนิยมมาปลูกบ้านติดกัน
ในที่ที่เขาเป็นเจ้าของเดียวกันร่วมกันนะ
คือปู่ย่าตายายก็แบ่งสรรปันส่วนให้ อ่ารั้วเดียวกันเป็นแปลงเดียวกัน รั้วเดียวกัน
ปลูกติดกันห้าหลังอยู่กันสิบเจ็ดคนนะอยู่กันแบบว่าช่วยเหลือกันง่ายสบาย
สบายคนคนต่างจังหวัดอะเนาะแล้วก็ไม่ได้มีรั้วอะไร
แล้วก็นิยมปลูกเป็นบ้านทรงไทยแบบนี้นะฮะทีนี้บ้านทรงไทยแต่ละหลังนะคุณผู้ชม
เจ้าของเขานะไปนั่งรวมกลุ่มกันบางคนก็ร้องไห้เสียใจดูความเสียหายที่มันเกิดขึ้น
คือทรัพย์สินสะสมเนี่ยฮะญาติพี่น้องได้แต่นั่งดูแบบนี้
คือทุกอย่างมันมันไหม้กับกองเพลิงหมดแล้วอะครับนะฮะ
แต่ละหลังนะคุณผู้ชมอายุมันนับร้อยปีนะเห็นไหมบางคนก็ร้องไห้เนี่ย
มันแบบไม่เหลือแล้วอะนะฮะคือก่อนที่เจ้าของบ้านนะฮะ
เขาก็หมายถึงว่าเจ้าของบ้านคนเก่าเขาเสียไปหมดแล้วนะ
ย่าตาทวดก็เสียหมดแล้วอายุเป็นร้อยปีนะฮะ
ขณะที่เกิดเหตุนะฮะมีอยู่หนึ่งหลังมีคุณยายเล็กอายุเก้าสิบเอ็ดปีอยู่กับเหรน
สองคนโชคดีนี่คุณยายคนนี้เอาพาหลานหนีออกมาจากกองเพลิงได้สำเร็จ
ไปฟังเสียงคุณยายเขาเล่าหน่อยฮะ
เดียว แล้วก็หลานตัวเล็กสองสองคน นอนอยู่ที่ลาน แล้วเห็นไฟ
แดงยายก็ขึ้นไปดูไอ้ไฟอะไร
พี่น้องทั้งนั้นเนี่ย

ไม่ทันเลยครับไม่เหลือเลยครับ

โจรขึ้นบ้านสิบครั้งยังไม่เท่ากับไฟไหม้บ้านครั้งเดียว

บางคนก็เสื้อผ้าชุดหนึ่งอย่างที่บอกไป
แต่ก็คิดในแง่ดีนะว่าไฟไหม้บ้านก็ยังเหลือที่ดิน

แล้วก็ทุกคนยังมีชีวิตรอดปลอดภัยมาก็

จากคำให้การเบื้องต้นเนี่ยนะฮะการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้เนี่ย

เจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานว่ามันน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร

ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าสาเหตุที่แท้จริงนั้นมันเกิดขึ้นจากอะไร